แดดเปรี้ยงเลยทีนี้ไม่รู้จะมีน้ำพอที่จะรดสวนส้มนี้หรือเปล่านะคะ
ช่วงนี้เนี่ยบางพื้นที่อยู่ในอากาศที่แห้งแล้วก็แรงอาจจะไม่มีน้ำ
แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ได้รับฝนจากพายุฤดูร้อนพัดมาแล้วนะคะ
ช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตกแถวบริเวณภาคอีสานวันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมจะเคลื่อนมาแล้ว
บริเวณรอยต่อของอีสานกับภาคกลางรวมไปถึงภาคเหนือนะคะ
มีพื้นที่ไหนกันบ้างดูเลยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่าย
เทียมกรมอุตุนิยมวิทยากลุ่มเมฆนะคะปกคลุมหลายพื้นที่
บริเวณประเทศไทยทั้งตอนกลางรวมถึงตอนล่างด้วยนะคะ
เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูโมเดลจำลองอากาศกันนะคะ
ว่าวันนี้เวลาไหนบ้างที่จะมีโอกาสเกิดฝน
ช่วงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจะเริ่มมีฝนตกลงมาเลยนะคะ
นับตั้งแต่แถบบริเวณภาคอีสานตอนล่างตอนกลางตอนบน
น้องคายเลยชัยภูมิแพร่นะคะแล้วก็มาทางเพชรชบูรณ์
ขึ้นไปทางภาคเหนือพยาวเชียงรายน่านนะคะ
รวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะเริ่มตกเจ็ดโมงสิบโมงบ่ายโมงบ่ายสามนะคะ
รวมไปถึงตอนเย็นทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเริ่มตก
จังหวัดไหนบ้างดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะ
วันนี้เตือนกันค่ะ ยี่สิบสี่ เมษายนภาคเหนือ
ฝนตกจังหวัดเชียงใหม่อุตรดิษฐ์เชียงรายสุโขทัย
ลำพูนพิศนุโลกลำปางตากพยาว
กำแพงเพชรแพร่พิจิตรน่านเพชรชบูรณ์
อีสานแถบจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม
ร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญนครราชศรีมา
บุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีค่ะ
ภาคกลางวันนี้มีฝนตกเยอะขึ้นนะคะ
นครสวรรค์สุพรรณบุรีลบบุรีกาญจนบุรี
สระบุรีราชบุรีอ่างทองนครปฐมสิงห์บุรี
มุทรสงครามชัยนาฏสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยา

ภาคตะวันออกตกครบแปดจังหวัดเลยนะคะ
มากหน่อยแถบจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ฝนจะเริ่มกระจายพื้นที่ไปแถบตอนบนของประเทศ
คือภาคเหนือเนี่ยทุกจังหวัดก็ว่าได้
ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ภาคเหนือแถบแม่ห้องศรอุตรดิษฐ์เชียงใหม่สุโขทัยเชียงราย
พิศนุโลกลำพูนตากลำปางกำแพงเพชรพยาวพิจิตรแพร่เพชรบูรณ์น่าน

เหลือแค่เลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชศรีมาบุรีรำ
ภาคกลางสระบุรีสระสุพรรณบุรีอุทัยธานีอ่างทองชัยนาฏสิงห์บุรี
นครสวรรค์นครปฐมลบบุรีสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยา
รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลภาคใต้นะคะ
แถบสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขา
ไปถึงภาคใต้ตอนล่างจะตกหนักหน่อยในวันเสาร์อาทิตย์
พร้อมรับมือให้ดีค่ะคุณผู้ชมอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ
ส่วนตอนนี้ดิฉันต้องไปรถสวนส้มแล้ว
ดูเหมือนว่าไม่แน่ใจว่าฝนจะตกลงมาพร้อม
ไหมเรียกรถน้ำมาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาเลยมาเลย เมื่อศพในตา

ก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
เพราะว่าวันนี้คาดว่าน่าจะถล่มหลายจังหวัดเลยนะคะ